ประเด็นของเสียเต้ยที่เสียชีวิตไปเนี่ย
คนจับจ้องไปที่อย่างเสียเต้ยเนี่ย
ทรัพย์สินจะเป็นยังไง จะมีแค่ไหน
พินัยกรรมจะเป็นยังไงอันนี้คนก็สนใจ
ส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
เพราะว่าพี่สาวเล่าให้ฟังบอกว่า
ฝันเห็นแม่มาร่วมจัดงานศพ
เชื่อว่ามารับน้องไปอยู่ด้วย
ขณะที่เพื่อนรักของเสียเต้ยเนี่ยนะ
บอกว่าเห็นวิญญาณแล้วน่าจะเป็นเสียเต้ยนี่แหละ
วิญญาณนี้เนี่ยมาเดินผ่านกำแพง

ก่อนที่เขาจะทราบข่าวร้ายว่าเสียเต้ยเสียชีวิต
ที่บ้านของเสียเต้ยนะครับในอำเภอหนองแสง
จังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นสถานที่จัดงานศพ

ทยอยส่งพวงหลีดแล้วก็มาร่วมแสดงความเสียใจ
ส่วนเรื่องทรัพย์สินหรือว่ามรดกของเสียเต้ยเนี่ย
ครอบครัวบอกว่าหลังจากเสร็จงานศพแล้ว
ถึงจะไปเปิดตู้เซฟดูพินัยกรรมที่เก็บรักษาไว้
ที่ธนาคารว่ามีอะไรและจะมอบให้ใครบ้าง
โดยนางระยองคลื่นแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปี
พี่สาวของเสียเต้ยเปิดเผยนะครับว่า
เมื่อคืนก่อนนี้เนี่ยนอนอยู่นอนอยู่ชั้นล่าง

คือต่างจังหวัดเขาต้องมีคนนอนเฝ้า
ฝันเห็นแม่ที่เสียชีวิตไปเมื่อสิบสองปีที่แล้ว
ปีก่อนมาช่วยจัดงานศพ
มาวางดอกไม้วางพวงหลีดหน้าโรงศพ

หันไปถามแม่ว่าแม่มาทำอะไร
แต่แม่ไม่ตอบครับแล้วในฝันน่ะนึกขึ้นได้เอ้า
แม่ตายแล้วนี่แม่ตายไปตั้งนาน
สะดุ้งตื่นขึ้นมาขนลุกสู้ทั่วตัวเลย
เชื่อว่าแม่เนี่ยคงจะมารับลูกชายคนเล็กสุดที่รักของแม่ไปอยู่ด้วยครับ
ขณะที่นายชัยพลอายุสี่สิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นเพื่อนรักของเสียเต้ยเปิดเผยบอกว่า
ก่อนวันจากไปของเสียเต้ยแค่สองวันมันมีลางสังหรณ์
ขณะขับรถจะไปส่งเพื่อน เห็นเงาดำเชื่อว่าเป็นวิญญาณและเป็นวิญญาณของผู้ชาย
แล้วมีใบหน้าครึ่งซีก เดินทะลุออกมาจากกำแพงรั้วข้างถนน อันนี้ไง
จากนั้นเดินตรงผ่านหน้าฝากระโปรงรถที่เขาขับอยู่เนี่ย
ในใจตอนนั้นโอ้ผีหลอกแน่โดนเขาแล้วผีหลอกแน่
จากนั้นมาทราบครับว่าเสียเต้ยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนพิธีชาปนกิจจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ
ที่วัดเทพสถิตนิมิตมงคลจังหวัดอุดรธานีครับ